ยังต่อที่เรื่องของเยาวชน นะคะนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับอ่าฮะ
เขาได้ไปร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับนาฏศิลป์นะคะในงานเทศกาลไทย สองพันสิบหก ครั้งที่ สิบสี่
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณสิงคโปร์แล้วก็จบลงไปอย่างสวยงาม
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเก็บภาพมาให้ติดตามกันด้วยนะคะ
บรรยากาศและก็เบื้องหลังของครูและก็นักเรียนค่ะ ติดตามพร้อมกันจากรายงานค่ะ
เบื้องหลังการแสดงหน้าตสินของนักเรียนทั้งห้าคน
กว่าจะออกมาสวยเฉิดฉายบนเวทีให้ชาวต่างชาติ
รวมไปถึงคนไทยที่พำนับอยู่ในประเทศสิงคโปร์
ได้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมไทยกันนั้น
คุณครูผู้ควบคุมการแสดงและเด็กต่างต้องช่วยกันแต่งหน้าทำผม
รวดลายบนร่างกายให้ออกมาสวยงามภายในสองชั่วโมง
เพื่อให้ทันกับการแสดง ก่อนมุ่งหน้าเดินทางไปแสดงบริเวณสถานเอกอัครราชทูต
การแสดงระบำสี่ภาคของเด็กๆนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เพื่อที่จะสะท้อนความเป็นไทยและความเป็นเอกลักษณ์ของสี่ภูมิภาคของไทย
ค่ะ การแสดงชุดระบำสี่ภาคเป็นหนึ่งในสามชุดการแสดง
ที่ถูกนำมาโชว์ในงานเทศกาลไทยครั้งที่ สิบสี่
เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมทั้งสี่ภูมิภาคของไทย
ที่มีทั้งความอ่อนช้อยนุ่มนวลของภาคเหนือ
ความสนุกสนาน การใช้เครื่องดนตรีประกอบจังหวะแบบง่ายๆอย่างภาคอีสาน
ระบำพื้นเมืองทางภาคใต้ที่ใช้พัดในการแสดงลีลาท่ารำ
และระบำขวัญข้าวของทางภาคกลางที่ถ่ายทอดเรื่องราวการทำขวัญข้าว
อีกหนึ่งชุดการแสดงที่สามารถตรึงผู้ชมได้ไม่แพ้กันคือ
การแสดงชุดวิถีล้านนา มังคระอวยชัย เอกลักษณ์ล้านนาไทย
ผสมผสานศิลปะการแสดงที่หลากหลายแฝงความหมายที่เป็นมิ่งมงคล
การมาแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่ประเทศสิงคโปร์ในครั้งนี้
ถือเป็นการสารฝันและสร้างความภาคภูมิใจในหน้าตสินไทย
ให้แก่นักเรียนชายขอบจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง จังหวัดเชียงใหม่
ที่ชนะเลิศการประกวดหน้าตสินไทย
รางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ติดต่อกันเจ็ดปีซ้อน ได้มีโอกาสเดินทางไปแสดงในต่างประเทศเป็นครั้งแรก
ตื่นเต้นและภาคภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นคนกลุ่มคนไทยกลุ่มหนึ่งนะคะ
ที่ได้มาเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมนะคะ ทางด้านนาฏศิลป์ของเราเนี่ย
พอเราขึ้นแสดงนะคะเรามีผู้ชมต่างชาติหรือว่าผู้ชมมากมายที่หันมาสนใจของวัฒนธรรมเรานะคะ
ด้านครูผู้ฝึกสอนนาฏศิลป์หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าครูแหวว
กล่าวด้วยความตื้นตันใจว่ารู้สึกพอใจกับการแสดงของเด็กๆ
ทุกคนสามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีเยี่ยม
เขาแสดงออกมาด้วยความรู้สึกที่ว่าเขารักความเป็นไทย
แล้วถ่ายทอดความรู้สึกของ ของตัวแทนของคนไทยอะค่ะออกสู่สายตาชาวโลกเลย
มันยิ่งใหญ่สำหรับเด็กตัวเล็กๆที่อยู่ชายขอบแล้วเป็นเป็นอำเภอชนบท
แต่เราได้รับโอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่ใจดีทุกฝ่าย
และที่สำคัญเราคือตัวแทนของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
แล้วก็ มูลนิธิไทยรัฐแล้วก็คนไทยทั้งประเทศค่ะ
เสร็จสิ้นจากภารกิจเด็กๆก็ยังได้ไปเที่ยวชมพร้อมบันทึกภาพสถานที่สำคัญสำคัญของประเทศสิงคโปร์
อย่างเมอไรออนหรือสิงห์พ่นน้ำ
เพชรรัตน์วิทยาสินธนา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โรงเรียน ไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยเอ็ด แห่งทั่วประเทศสนับสนุนเรื่องของศิลปวัฒนธรรม แน่นอนและที่สำคัญน่าชื่นชมคือ อืมครับ ใช่ นะครับ
โรงเรียน หนึ่งร้อยเอ็ด แห่งมีหลักสูตรพิเศษเกี่ยวกับการเป็นสื่อสารมวลชนด้วย
ดีจังเลยเพราะไทยรัฐก็เป็นสื่อสารมวลชนนั่นเองนะครับ